บอกแล้วว่าพักแป๊บเดียวกลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับ

เรื่องของประเด็นไลน์ในวันนี้ไม่อยากให้พลาดให้คุณผู้ชมนั้น
ร่วมสนุกพูดคุยกับเราผ่านหน้าจอไลน์สดในวันนี้นะครับ
เรื่องของกิจกรรมวันหยุดของคุณผู้ชมมีอะไรบ้างบอกเราหน่อยละ
หยุดแบบนี้หากิจกรรมอะไรทำกันดีนะคะ
มีคุณสามารถส่งมาบอกว่าเช้าวันหยุดจะตื่นไปปั่นจักรยาน
นี่น่ารักมากเลยได้สุขภาพด้วยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย
แต่ผมชอบกิจกรรมนี้มากกว่านะครับ

โอ้โห ใครก็ชอบกินแล้วก็นอนแล้วก็กินแล้วก็นอนในวันหยุด
ถูกต้องแล้วดูรายการตลอดข่าวของเราเนี่ยมีสาระดีมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
รวมไปถึงมิติใหม่แห่งการบินทบาท

แลนด์ สี่จุดศูนย์ ไงเราจะออกมาแบบใส่บาทธรรมดาเนี่ย
มันก็ดูธรรมดาเกินไปเดี๋ยวนี้พระพิสุเขาก็มีวิธีการออกมาบินทบาทรูปแบบใหม่แล้วนะคะ
สร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะได้ดีทีเดียวค่ะ
ซึ่งในโลกโซเชียลเขาแชร์คลิปกันเยอะมากเลย
คลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะถูกโพสต์โดยเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าไอไอ
ซึ่งเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชายหนุ่มกำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
แล้วก็มีพระที่กำลังยืนบินทบาทแบบนี้ค่ะ
คำบรรยายว่ามิติใหม่แห่งการบินทบาทที่สุดแห่งการทรงตัว
โอ้โหแล้วคนที่เขาใส่บาททำไงอะ
แล้วพระก็จะลงมาบินทบาทปกตินั่นเองนะคะ
นิมนต์ครับหลวงพี่นิมนต์หลวงพ่อ
สำหรับคลิปนี้เนี่ยตอนนี้นะคุณผู้ชมมียอดแชร์กว่า หกหมื่น แชร์แล้วนะคะ
แล้วก็มียอดที่ติดตามยอดที่เข้าไปดูยอดวิวเนี่ย

ส่วนใหญ่ก็จะแสดงความคิดเห็นในเชิงขำขัน
เข้ามาแซวบอกว่าผมขอโทษครับหลวงพี่ที่ผมขำ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็ทำให้ญาติโยมอดอมยิ้มตามไม่ได้ทั้งโซเชียลเลยล่ะค่ะ
นี่แหละครับ สุดยอดจริงนะเรื่องของการบินทบาทนะ
เราก็ได้เห็นความแปลกอะไรที่มันเป็นสีสันในเรื่องการบินทบาท
ก็เยอะอย่างเช่นเจ้าหมูปงหมูป่าที่เดินตาม
ใช่มีสุนัขบ้างหมูป่าบ้างแต่อันนี้เป็นมิติใหม่ไง
เราอยู่ในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แล้วเรามันจะมาช้าไม่ได้
เราตบปู๊ด พูดถึงว่าวันนี้วันพระพอดีเลย
วันที่เก้าเดือนเก้าใช่ไหมมีโอกาสมีเวลาก็อย่าลืมไปใส่บาทกันด้วยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรื่องของบินทบาทผ่านไป
เดี๋ยวไปดูเรื่องของการแสดงความยินดีกันหน่อย
ที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับสำหรับเด็กนักเรียนเยาวชนนะครับ
โอ้โหเขาไปคว้าเหรียญทองในการแข่งขันมวยสากล
ชิงช้ำโลกในรุ่นเยาวชนมาได้

แบบนี้นะพอได้เหรียญทองมาโอ้โหอารมณ์คล้ายได้เหรียญทองโอลิมปิก
ทำไงรู้ไหมกลับมาที่พิศนุโลกต้องมีขบวนแห่แห่รอบเมืองเลย
โอ้โหแห่กันยิ่งใหญ่เลยทีเดียวเอาไปดูภาพบรรยากาศหน่อยครับ

โอ้โหได้เหรียญทองมาทั้งทีไม่ใช่เอเชียนเกมหรือว่าโอลิมปิกนะครับ

เป็นเหรียญทองที่น่าภาคภูมิใจมากเพราะว่าเป็นการแข่ง่ ขันมวยสากล ชิงแชมป์โลกใน รุ่นเยาวชนนั่นเองครับ ใชค่ะ
นี่แล้วก็ทางเทศบาลพิศนุโลกนะครับเขาก็จัดขบวนแห่แบบนี้
โอ้โหมากันเพียบทั้งนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชน
เอาจริงนะสาวเยอะนะเนี่ย
เออก็แหมพ่อหนุ่มนักชกหน้ามนต์คนนี้เนี่ยนะแหมก็หน้าตาดีด้วยฝีมือดีอีกต่างหากนะครับ

นี่เลยแล้วก็เขาก็สนใจกันเยอะนอกเหนือจากน้องนักเรียนแล้วก็เหล่าบรรดานักมวย

ค่ะ ที่เขาได้เหรียญมาเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่เขาบอกว่าสนใจไม่แพ้กันก็คือทะเบียนรถครับ
เบียนรถเอ้าแม่ไปดูว่ามันจะ เลขอะไรยังไง
เห็นแล้วแว๊บเอาลงเอาลงตรงนั้นอีกนิดนึง
เขาก็จดตามกันไปทะเบียนรถนะว่าเป็นอะไรกันยังไง
แต่ก็พาไปรู้จักกันหน่อยแล้วกันสำหรับน้องเยาวชน
ที่เขาไปสร้างชื่อเสียงให้กับพิศนุโลกแล้วก็ประเทศไทยด้วย
นักกีฬาทั้งสามคนที่ได้รางวัลก็มีเจ้าเหลิมนะครับ
ทิติสันปั้นโหมดที่ไปคว้าแชมป์โลกมวยสากลสมัครเล่น
ยาวชนชิงแชมป์โลก สองพันสิบแปด ในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมนะครับ
จากการแข่งขันในรายการมวยสากลสมัครเล่นเยาวชนชายหญิงชิงแชมป์โลก

ยุโรปยุโรปก็ถือว่าเป็นแชมป์มวยเยาวชนชิงช้ำโลก
คนแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยด้วยนะครับ

อีกคนนึงก็สร้างชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ
น้องสารวุฒิสุขเทศหรือว่าน้องฉัดนะครับ

เดี๋ยวจะไปชกมวยสากลต่อ
ในการแข่งขันยุทธ์โอลิมปิกที่อาเจนติน่า

แล้วก็อีกคนนึงก็คือวัญชัยระห้อยนะครับ

คนนี้เนี่ยได้แชมป์เหรียญทองจากการแข่งขันมวยไทย

โอ้โหแต่ละคนนี่ บอกเลยว่า ไม่ ธรรมดานะ
ของโรงเรียนกีฬาอบจพิศนุโลก
เป็นคนปลุกปั้นทั้งสามคนขึ้นมาให้มีความสามารถแบบนี้

แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยน้องเหล่านี้นะครับ
จะไปเก็บตัวที่ประเทศอาเจติน่าต่อครับ
เพื่อที่จะเตรียมแข่งขันมวยสากลสมัครเล่น

สำหรับน้องเยาวชนเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
โอ้โหในภายภาคหน้าโอกาส
โอกาสที่เราจะได้ลุ้นเหรียญทอง

ไม่ว่าจะเป็นเอเชียนเกมหรือว่าโอลิมปิก
แบบนี้มีโอกาสเหมือนกัน มีโอกาสนะเห็นไหม
อายุเท่านี้เองยังไปคว้าแชมป์ระดับโลกมาได้เลย
น่าภาคภูมิใจนะคุณ มันดีอย่างนี้น้องใบตองคือในรุ่นเดียวกัน
เวลาไปชกกันในรุ่นเยาวชนเคยชนะมาแล้วได้เหรียญทองแบบนี้
พอมาต่อยในรุ่นใหญ่ต่อไปเนี่ยทีนี้ความมั่นใจมันมีไง
เคยได้เหรียญมาแล้วในรุ่นเยาวชนเพราะฉะนั้นมัน
กำลังใจมีความมั่นใจนี่แหละค่ะเยาวชนไทยของเราเนี่ยเก่งน่าสนับสนุน

แหมเพิ่งกลับมาจากพิศนุโลกนี่คุณไปร่วมขบวนแห่กับน้องมาไหม?

แห้แบบนี้น้ำลายไหลออกมาแล้วเนี่ยหิวใช่ไหม

เดี๋ยวพาไปหาอะไรอร่อยทานดีกว่านะคะ
เพราะว่าอาหารที่ดิฉันจะพาไปดูต่อไปเนี่ยก็คือเป็นข้าวก้นหม้อ

เออแต่ว่าร้านนี้ที่จะพาไปเนี่ยมันไม่ใช่ข้าวก้นหม้อธรรมดา
เพราะว่าเขานำข้าวก้นหม้อที่แบบคนไม่ค่อยเห็นค่าเหลือแล้ว
มาก่อให้เกิดเมนูอาหารที่มันสร้างสรรค์มากเลย

ร้านนี้ชื่อร้านข้าวดังคอฟฟี่ยายจี

ที่เขานำข้าวดังหรือว่าที่คนรู้จักกันก็คือข้าวก้นหม้อนั่นแหละ
ชาวใต้เขาจะนิยมนำมากินเล่น
แล้วก็ร้านนี้เขาเอามาดัดแปลงทำเป็นเมนูอาหารออกขาย

ทั้งคนในกระบี่เองรวมไปถึงนักท่องเที่ยวเอง
ก็เดินทางมาเพื่อที่จะลองเมนูข้าวดังโดยเฉพาะเลยนะคะ
โดยข้าวดังมันคือข้าวที่แข็ง
แล้วก็ค้างอยู่ในก้นหม้อเป็นเวลานาน
เวลาเคี้ยวไปมันจะติดฟันบ้าง

แต่ว่าร้านนี้กินได้แล้วอร่อยกรอบด้วยนะคะ
เพราะว่าจริงคือเขามีวิธีการทำ

เขาเป็นคนคิดค้นไอเดียแล้วก็เล่าบอกว่า

เป็นเมนูที่หากินยากแล้วในปัจจุบัน
เพราะว่ากว่าจะได้ทานแต่ละครั้ง
มันต้องหุงข้าวแล้วมันต้องรอให้

แต่ว่าเขาหาวิธีการทำให้ข้าวดัง
สามารถทำแล้วทานได้ทันทีเลย
ก็คือนำข้าวมาคั่วจนแห้ง

ใช้เวลาเพียงสิบห้านาทีเท่านั้น
ไม่ต้องรอให้ข้าวก้นหม้อมันแห้ง
เหมือนปกติที่เคยรอกัน
นาทีเท่านั้นทานได้เลย
แล้วที่ร้านนี้เขาก็มีเมนูเด็ดเป็นสิบอย่างเลยนะคะ
มีทั้งเมี่ยงข้าวดังข้าวดังหมูทอด
ข้าวดังปลาหวานข้าวดังไข่ฟูจิก็มี
นี่หลากหลายมากอาหารญี่ปุ่นนะคะ

ตำบลทุ่งไซทองอำเภอลำทัพจังหวัดกระบี
ร้านนี้เขาเปิดให้บริการทุกวัน
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นแล้วอดใจไม่ไหวต้องไลน์มาคุยกับเราเลยนะครับ
อย่างคุณต้นบอกว่าข้าวดังเนี่ยตอนเด็กเคยกินอร่อย
อร่อยใช่ไหมมีคุณผู้ชมบอกว่าอยากกินข้าวตังข้าวตัง
บางคนเรียกข้าวตังบางคนเรียกข้าวดัง
แต่จริงมันคือข้าวก้นหม้อที่มันแบบเหมือนเราคดข้าวไปแล้วมันเหลือ
ใช่ไหมแล้วก็เอามาทำเป็นข้าวตังเอามาทำอะไรต่อไป
แต่ร้านนี้เขาก็คิดวิธีการที่ว่าไม่ต้องหุงข้าวให้เสียเวลา
ใช้ข้าวมาแบบคั่วแผ่บนกระทะแบนเลย
แล้วมันก็จะกรอบแล้วก็ใหม่สดใหม่ด้วย
เคี้ยวไปแล้วหอดังก๊อบเลยนะ
อร่อยมากเลยเคี้ยวข้าวดังไปดังกรอบ

นี่แหละครับโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วมันช่างเรียกน้ำย่อยดีจริงเลยนะ

ยังนอนตีพุงไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ไปตลอดกินกัน

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปตลอดกินกันนะครับ
ที่ไหนนี่เลยจังหวัดนครปฐม

ใกล้ของดีของอร่อยไปกินเกาเหลาเลือดหมู

โอ้โหเขาขายมานานของขึ้นชื่อด้วย
ไปติดตามในช่วงของตลอดกิน
Isuzu D-Max Pick Up ดีสุดๆ
เอาล่ะคุณผู้ชมตลอดกินทั่วถิ่นไทย

เจกจุ่นเกาเหลาเลือดหมู
เป็นร้านเจ้าตำนานแห่งถนนสายพุทธมนตรสายสี่
อร่อยเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวจะพาไปชิมกันในวันนี้นะครับ

เจ๊กจุนเกาเหลาเลือดหมู
โอ้โหมีทั้งต้มเลือดหมูขาหมูไข่ตุ๋น

ไปติดตามความอร่อยกันเลยครับ
ร้านเจกจุนทั้งทีก็ต้องพูดคุยกับเจ้าของร้าน

อยากจะให้เล่าถึงที่มาที่ไปของร้านก่อนดีกว่า

สมัยก่อนก็เป็นคนขายหมูในคลองบางกอกน้อย
ขายหมูในคลองบางกอกน้อยมาก่อน

มา ถนนก็ตัดตัดมาเราก็เลย มาขายต้มเลือดหมูเรียน
คือขายหมูในคลองคือพายเรือขาย

แรกอยู่ในเรือสุดท้ายขึ้นบกมาก็มาขายต้มเลือดหมู ครับ

ที่วางอยู่นี้เป็นของดีของเด็ดของเราก็คือต้มเลือดหมูเนี่ย

หรือว่าได้สูตรมาจากคุณพ่อคุณแม่ยังไง
อันนี้ก็คือเป็นสูตรดั้งเดิมที่ผมคิดขึ้นมาเองนะฮะ

คือสมัยโบราณเนี่ยผมจะขายต้มเลือดหมูชามละแปดบาท

ซึ่งไม่มีใครสามารถกล้าใส่ได้เพราะมันโลละพันห้า
แต่ที่มันทีเด็ดมากไปกว่านั้นก็คือ
ใบจิงจูฉ่ายมีที่มาที่ไปยังไงของเรา
กุ้ยช่ายนี่มันทีเราก็ขอเพื่อนมาปลูกเอาไว้
อืม ครับ มันขยายพันธุ์เยอะ

เพราะว่าได้ข่าวว่ามันเป็นยาฟอกเลือด อืม

ทุกวันนี้ที่มีปลูกเอง
สองไร่กว่าไม่พอจะขายแล้ว

อันนี้เป็น อาหารโบราณ

ก็จะเค็มรับประกันว่าอร่อยแน่นอนครับ

เป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่ อ่าเพราะว่ามาร้านนี้เห็ดหอมที่นี่คุณภาพสุดยอดเลยนะครับ
ของเจ๊กจุ่นดูแบบเป็นชิ้นมันหอมด้วย
อันนี้ไม่มันเลยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้หมูตรงสันคอช่วงเดียวเลย ไม่มันเลยใช่ไหม อ๋อ
ใช้สันคอมันนุ่มแต่มันไม่มัน
แต่ละอย่างสุดยอดเลยนะครับที่ผมชอบมากเป็นพิเศษก็คือขาหมูของเจกจุนนี่แหละที่บอกว่าเน้นใช้ขาหน้าถูกไหม
มันจะได้กรุบกรุบกรอบๆเพราะว่ามันมีเอ็นเยอะ แล้วทานไปพร้อมกับผักไส้กัวเนี่ยอื้อหือมันทำให้รสชาติดีขึ้นมาเยอะเลย ครับ
มันแบบเปรี้ยวๆมันตัดความมันได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแน่นอนคุณไม่สั่งไม่ได้ต้มเลือดหมูมาร้านต้มเลือดหมูอะจะไม่สั่งได้ยังไงล่ะ
ต้มเลือดหมูที่นี่มันครบเครื่อง หมูมีเครื่องในก็มาครบและที่สำคัญใบจิงจูฉ่ายไม่ได้หาทานง่ายๆนะครับ

เปิดหกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นครับ ไม่มีวันหยุดครับ
ถ้ามาก็มาจากปิ่นเกล้านครชัยศรีนะ
ถ้ามาแล้วเนี่ยจุดสังเกตก็คือป้าย
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณเจ๊กจุนมากเลยนะครับที่ให้โอกาสกับช่วงตลอดกินทั่วถิ่นไทยมาถึงกินถึงที่ในวันนี้นะครับ

เอาล่ะในสัปดาห์หน้าในช่วงของตลอดกินทั่วถิ่นแดนไทยนะครับ
จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้นติดตามกันให้ได้
น่าทานมากคุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะนะ
บอกว่าสงสารดิฉันเยอะ

ก็ดิฉันไม่เคยได้ทานอะไรแบบนี้เลยค่ะคุณ
ผมไปกินมาแล้วแล้วผมกินเผื่อคุณไปเยอะเลยน้องใบตอง
ถึงว่าหิวเลย

อร่อยร้านนี้เจกจุนไปลองทานกันดูนะครับ
เพราะว่าคุณผู้ชมหลายท่านเองก็ไลน์มาเหมือนกันว่าเคยไปทานร้านเจ๊กจุนอร่อยจริง

บางคนก็บอกว่าขอเลือดสามที่

มีเรื่องนี่แบบนี้ไม่เอาไม่เอาแบบนี้นะ
อย่าไปเอาเลือดคนข้างหรือว่าโต๊ะข้างไม่
ว่าใส่จิงจูฉายอะใช่ใช่

มันจะติดขมแต่ว่าเป็นขมฝะที่อร่อย

ประมาณนั้นแล้วก็ต้องรสชาติของน้ำซุปที่มันเข้มข้น
หอมหวานมันเนี่ยมันเข้ากับใบชิงชูชา

คุณผู้ชมครับไปออกกำลังกายกันบ้างดีกว่า

ไปดูการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะครับ
เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสามัคคี
แล้วก็อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทยด้วย

เป็นการวิ่งกระสอบรูปแบบใหม่

ตีรังกาไปวิ่งบวกตีรังกา
ไม่ใช่ เขาล้มเอง
มันการผสมผสานยิมนาสติกเข้าไปด้วย

เป็นช่วงของพิธีเปิดนะครับกับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสารสัมพันธ์เครือข่าย
วัฒนธรรมจังหวัดตราดประจำปี สองพันห้าร้อย
เขาจัดแข่งขันกันที่สนามหลวงตราดเฉลิมพระเกียรติหน้าสารกลาง
โดยการแข่งขันนี้จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้เด็กและก็เยาวชนนะครับ
ได้ร่วมกันอนุรักษ์แล้วก็สืบสารกีฬาพื้นบ้านนั่นแหละ
มากันเพียบเลย เยอะ เพียบเลยค่ะ
แยะมากมายเอ้าบรรยากาศการแข่งขันกันหน่อย
ไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ

แล้วก็หลายคนก็มาแบ่งแข่งกันอย่างนี้

นี่รุ่นเด็กโอ้โหจัดเต็ม

โอ้โหอันนี้สร้างความสามัคคีนะคะ

ส่วนนี้มีการแข่งขันแบบวิ่งชิงทงแบบทีมละสิบคนด้วย

แล้วให้ยังไงคะดิฉันปิดตาแล้วก็เดินตีปิ๊บด้วย ใช่จะมีคนพาไปตี ตี โอ้โห
ดีอย่าไปตีหัวคนล่ะ แล้วก็นี่ คลาสสิกมากมาก ตีให้ถูกปี๊บนะคุณนะ

ลุกก็มีตะก้อลอดห่วงนี้ก็มา
กีฬาแบบสมัครสมาธิสามัคคีมาก

ก็จะไปรวมตัวเล่นกันที่นั่น

ก็จะมีรางวัลให้ด้วยสำหรับผู้ชนะเลิศนะครับ
รวมไปถึงรองชนะเลิศอันดับสองแล้วก็อันดับ๓
ก็มีเหมือนกันบรรยากาศแบบนี้แหละครับ
สนุกสนานเรามีมาให้ได้ติดตามรับชมกันเห็น
แล้วก็อยากจะไปลองวิ่งอยากจะไปลองนะดู
คุณดูสิล้มลุกคุกคานกันไปโอ้โห
วิ่งกระสอบยิมนาสติกแน่นอนผมว่า

แล้วก็มาวัดกันที่คะแนนว่าใครได้ทำได้ดีกว่ากัน
ใช่วิ่งใครถึงเส้นชัยก่อนชนะ

ฉันอยากส่งคุณชนะไปวิ่งกระสอบมากเลย
โอ้โหผมกลัวดิพอวิ่งลงไปแล้วทีนี้
กลัวย่าเต็มปากลงไปเนี่ยกินย่าแล้วรูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวฉันปล่อยตัวคุณเองคุณนอนแล้วฉันทำอย่างนี้คุณถึงไว

เรารู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยนั่นเองนะคะ
รู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัย อิ่มออกกำลังกายแล้ว

โอ้โหก็ต้องไปเจอกับเด็กที่เขามีความสามารถ
เด็กที่เขามีความสามารถเนี่ยไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าน้องเข้ามาแบบไม่ต้องง้อวงดนตรีเลยล่ะ
มาเดี่ยวเล่นเองได้ทุกเครื่องดนตรีเลย

ชื่ออะไรยังไงเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันช่วงหน้าค่ะ